ไปที่จังหวัดนครราชศรีมา

ว่างจากงานก็ไปช่วยชาวบ้าน

ที่ตำบลบันลัง
อำเภอนนไทยจังหวัดนครราชศรีมาครับ

หลวงพ่อก็ทำแบบนี้เลยนะฮะ

ก็เลยเอาดินนะครับลูกรังนะครับ

หลวงพ่อก็ใช้ความรู้สมัยเป็นคาราวาส

กลับมาซ่อมแซมเปลี่ยนชิ้นส่วนที่ชำรุดให้
ก่อนปิดบันไดนำมาติดตั้งที่เสาไฟฟ้าตามเดิม
หรือแม้แต่ชาวบ้านมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าในบ้านเรือนนะครับ

จากนี้นะครับป้ายบอกทางต่างในหมู่บ้าน
หลวงพ่อก็ได้ทำและติดตั้งด้วยเช่นกัน
โดยค่าใช้จ่ายหลวงพ่อก็แบ่งมาจากเงินทำบุญของชาวบ้านนั่นแหละครับ

ได้บวชที่วัดโนนสะอาดมานานกว่า สามสิบพรรษาแล้วโยม ครับ

ก็อยากให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ชาวบ้านจะได้สัญจรไปมาได้สะดวกโยม
นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ หลวงพ่อ

โอ้โหสาธุนะครับนี่ครับ

นี่ครับทำมาไม่ใช่ว่าทำปีสองปีนะครับ

พ่อไปพาดกับอะไรเป็นห่วงหลวงพ่อมากเลยค่ะบันได

ท้อนได้นะคือหลวงพ่อพระธรรม

แต่จริงก็ผูกพันเหมือนวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ

ก็ช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวจะแจ้งทางการต่อไป